เรื่องของขับไปเมาไปสุดท้ายก็หลับคาถนน
ทำเอาเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ตำรวจวุ่นกันทั้งหมดเลยนะครับ
ว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นกับลุงที่ขับรถบรรทุก
ปรากฏว่าไปปลุกเท่าไหร่ปลุกไม่ตื่น
พอตื่นขึ้นมาได้เท่านั้นแหละออแออแอ
เมานะฮะแล้วก็นึกว่าถึงบ้านแล้ว
ก็เลยนอนกลางถนนนึกว่าเป็นบ้านของตัวเองนี่แหละครับ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ตอนเจ้าหน้าที่เนี่ย
ปปลุกลุงที่ขับรถบรรทุกคันนี้กันนะครับ

เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นพี่กู้ภัยทั้งตะโกนทั้งสะกิด
ลุงก็ได้แต่ขยับมือที่กำมือถือเอาไว้ไม่ยอมเปิดตาลุกขึ้น
พักใหญ่ถึงเริ่มมีแรงยันตัวขึ้นมาได้นะครับ
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคือคนขับรถบรรทุกสิบสองล้อ

จอดรถขวางถนนมอเตอร์เวย์นะ
เปิดประตูก่อนที่จะตกลงมาหลับอยู่บนมอเตอร์เวย์
โชคดีไม่ถูกรถคันอื่นเหยียบตายแล้วก็พูดจาไม่รู้เรื่องนะครับ
ในรถพบเหล้าสองกลมกับแก้มพร้อมเลยนะ อืม
นี่แหละครับถามไปถามมาจึงรู้ชื่อว่า
ชื่อนายทองใสแสนเลิศอายุห้าสิบเอ็ดปี
ทีนี้นะครับนักข่าวก็ไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์
ซึ่งเป็นโชเฟอร์ขับรถบรรทุกอีกคันที่ขับผ่านมา
เล่าให้ฟังบอกว่าก็เห็นรถบรรทุกสิบสองล้อคันของลุงทองใสเนี่ย
จอดคร่อมระหว่างเลนซ้ายกับไหลทาง
จนเกือบทำให้รถที่ขับผ่านไปผ่านมามันชนท้ายเขาแล้วนะฮะ
เพราะว่าจะไหลทางไปเลยก็ไม่ไหลทาง
ทีนี้มาคร่อมอยู่กับเลนซ้ายของถนนอีก
ระหว่างที่ดูรถคันนี้อยู่ไกล
ก็เห็นร่างของนายทองใสร่วงตุ๊บลงมาจากรถบรรทุก
ตัวของคุณโชเฟอร์ที่ขับรถบรรทุกอีกคันมา
ก็รีบขับรถเลยไปจอดข้างหน้า
จอดเสร็จก็วิ่งกลับมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายทองสัยหรือเปล่า
อาการของนายทองสัยมีบาดแผลหัวแตกเล็กน้อย
เพราะร่วงตุ๊บลงมาจากรถของตัวเอง
แล้วก็สอบถามไปสอบถามมาว่าทำอะไรมา
นี่กลิ่นเหล้าคุ้งเลยเมามาหรือเปล่า
ลุงทองใสก็ยอมรับแบบสลึมสลือ
บอกว่ามึนดื่มมาดื่มมาฟังเสียงของลุงทองใสนะฮะ
ร่วงจากรถเปล่า ทำไมถึงร่วงอะ

ฮะ ไม่รู้ มาคนเดียว ลุงดื่มมาเปล่า ลุง ดื่มมา ลุงมาคนเดียวอะ
คือเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มของเมื่อวานนี้นะครับ
หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาก็รับแจ้งเหตุว่ามีคนพัดตกจากรถบรรทุกนะครับ

ก็กว่าจะคุยกันรู้เรื่องก็เล่นเอาเหนื่อยเลยล่ะครับ
ลุงทองใสนั่งนิ่งอย่างเดียวไม่ยอมพูดยอมจา

ได้ความว่าลุงขับรถไปส่งของที่ราชบุรี
แล้วกำลังจะขับรถกลับบริษัทมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
แต่ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ได้
คือจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลยนะครับ

แต่นะครับพอเปิดรถบรรทุกของลุงดู
ตรวจดูค้นจนทั่วถึงรู้สาเหตุแล้ว
ทำไมลุงถึงมานอนอยู่ตรงนี้
เพราะข้างที่นั่งคนขับมีขวดเหล้าเปล่าอยู่สองกลม
พร้อมกับกับแกล้มอีกหนึ่งจานวางอยู่หน้ารถเลย
ก็คาดว่าลุงทองใสเนี่ย ทั้งดื่มไปกินกับแก้มไป
แต่ขณะนั้นขับรถอยู่ด้วยนะ

สุดท้ายลุงทองใสก็รับสาภาพว่าจะขับรถกลับกรุงเทพ
แต่เห็นว่างานมันจบแล้วก็เลยแวะดื่มเหล้ากับเพื่อนซะหน่อย
พอเริ่มรู้ตัวว่าเมาก็เลยจอดรถนอนริมถนน
แต่บังเอิญจอดแล้วนอนดิ้นไงคุณ
ตามภาษาคนเมานอนอยู่บนรถดิ้นก็เลยพลัดตกลงมานะครับ
แล้วก็คนขับรถบรรทุกคันอื่นเขาเห็นเขาก็เลยมาช่วย

ตำรวจจึงควบคุมตัวไปพักที่โรงพัก
แล้วก็สั่งไปดำเนินคดีสองข้อหา

แล้วก็สองดื่มเหล้าในทางสาธารณะขณะขับขี่นะครับ
นี่โชคดีคือลุงยังรู้สึกว่าง่วง
ก็เลยจอดรถข้างทางหลับแล้วหล่นตุ๊บลงจากรถ

อุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นกับคันอื่นได้นะครับ ค่ะ